คนไทยนี่ก็เอ๊ะเดี๋ยวจะภายในสัปดาห์นี้
แล้วก็เอ๊ะเดี๋ยวจะไปเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้

มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันก่อนค่ะ

ยังต้องตั้งหน้าตั้งตารอเปิดตัวเกมนี้ต่อไปนะคะ
เขาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาค่ะ
จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวที่มีอยู่ทั่วโลก โอ้โห

มีมาเยอะแล้วคือเขาบอกว่าเฉพาะในอเมริกาเนี่ย
มีแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตัวเท่านั้น

บอกว่ามีแผนจะขอสปอนเซอร์
ซึ่งถูกจำกัดให้จับได้เฉพาะที่ยุโรป

Complete จะได้ครบไง เพราะว่าตอนนี้ได้ ร้อยสี่สิบสอง ตัวแล้ว

แต่เขาขอสปอนเซอร์ไง คือไม่อยากจะบินเอง ถูกใช่นะ
เพราะว่ามันก็เป็นข่าวดังไปทั่วโลกขนาดนี้นะคะ
มาทางด้านประเทศที่เขายังไม่เปิดให้เล่นกันบ้างนะคะ
เกาหลีใต้ก็เป็นหนึ่งประเทศที่รอคอยกันอยู่

ซึ่งก็ตั้งอยู่เหนือสุดของประเทศ
กับชายแดนเกาหลีเหนือนะคะ ซึ่งเป็นเมืองเดียวที่สามารถเล่นเกมนี้ได้
หลังจากที่ข่าวแพร่กระจายออกไปวัยรุ่นและคนท้องถิ่นค่ะ
ก็เลยพากันแห่ไปจองตั๋วรถทัวร์เพื่อจะเดินทางไปจับโปเกมอนในเมืองนี้
จนถึงขั้นตั๋วเต็ม จากเมืองเล็กๆที่มีประชากรอยู่ไม่มาก
เพราะอยู่ติดชายแดนก็กลายเป็นเมืองคึกคักทันตาเห็น
โปเกมอนเขามีพลังดีจริงๆนะคะตามล่ากันใหญ่เลยทีเดียว
แต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่ข่าวดีๆนะคะ งานนี้ก็มีเรื่องมาเตือนเช่นกันค่ะ
มีรายงานว่าในประเทศกัวเตมาลามีวัยรุ่นถูกยิงเสียชีวิต
ขณะออกไปตามล่าโปเกมอนในยามดึก ถือว่าเป็นศพแรกที่เสียชีวิตจากการเล่นเกมนี้นะคะ
โดยก่อนหน้านี้ก็มีรายงานการเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งจากการพยายามตามล่าหาโปเกมอน
นั่นก็ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในหลายๆเมืองเริ่มออกมาเตือนประชาชนให้เล่นกันแต่พอดีด้วยค่ะ